สิ่งใดก็ตามที่ผมพูดไม่ดีพูดไม่เพราะหรือ ตำหนิใครไปบ้างอะไรบ้างหรืออโหสิกรรมด้วยแล้วกัน
ทั้งกายวาจาใจของพี่ๆก็เยอะ นะเพื่อนๆน้องๆก็เยอะ
ไปเยี่ยมพ่อแม่ก็มีใช่ไหมกลับบ้าน
น้ำรถให้ปลอดภัยแล้วลูกกลับบ้านให้ปลอดภัยทุกคนกลับมาถรอกกันใหม่
กลับมาไม่ทะเลาะกันแล้วปีใหม่แล้วพอเลิก อ่าถามมา
เดี๋ยวให้เรื่องประชุมเดี๋ยวให้อูกับ โหน่งเขาตอบครับนั่นแหละ
อะไรนะ เคยพักที่ไหนแล้วไม่เคยไปไหนก็อยู่บ้านอยู่บ้าน
ดูแลทุกสุขของประชาชนเจ็ดสิบกว่าล้านไง หน้าที่ฉันนะ
จะไปไหนอะไปไหนจะมีความสุขอะ อยู่บ้านก็มีความสุข
พอเพียงอยู่แล้วแต่ก็เป็นห่วงคนที่ ต้องเดินทางเป็นห่วง
คนที่ต้องนั่งรถนั่งรถเมล์รถอะไรเหล่านี้นะ ก็ผม
พยายามออกระเบียบออกคำสั่งไปทุกอย่างแล้วล่ะ ก็ไม่
ว่าจะรถรุ่นใหม่ต้องติด จี พี เอส จะต้องติดเครื่องมือ
ต่างๆก็สั่งการไปหมดแล้วคราวนี้มันต้องออกไป
กฎหมายไงใช่ไหม ต่อไปรถโดยสารรถต่างๆมันต้อง
ติดเครื่องมือ พลขับสำหรับตรวจคนขับรถด้วย นะ
ขับเกินชั่วโมงหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ต้องคิดแบบนี้
นะ ถ้าคิดเอากฎหมายอย่างเดียวไล่จับอย่างเดียวไม่มี
ทางมันก็แก้ไม่ได้อยู่ดี มันต้องแก้ทั้งระบบ
ครบวงจรนะจ๊ะแล้วก็ข้อสำคัญคือผู้ใช้รถเนี่ย
ก็ต้องดูคนขับดูสภาพรถด้วยไม่ใช่รถสับปะรังเค

ความตายอันตรายหมดแหละ นั้นไม่มีใครจะดูแล ความ
ปลอดภัยได้ดีเท่าเท่ากับตัวเราเองนะ อืม